เกี่ยวกับเรื่องนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
โปรดกล้าวโปรดกระหม่อมนายกรัฐมนตรี
คนที่ สามสิบ เศรษฐาประกาศแก้วิกฤตครับ
นี่คือเวลา สิบแปดนาฬิกาของเมื่อวานนี้นะครับนายเศรษฐาทวีสินรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย
หลังจาก รัฐสภา มีมติเห็นชอบให้นายก รัฐมนตรีให้เป็นนายก รัฐมนตรี นะครับเมื่อยี่สิบสอง สิงหาคม ที่ผ่าน มา แต่งตั้งนายก รัฐมนตรี รวมถึงนางชั้นซึ่งขณะนี้รายงานที่ทำการพรรคเพื่อไทยถนน เพชรบุรีตัด ใหม่
นางพรพิษพรเจริญนะครับเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้อัญเชิญพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งมาที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทย
แล้วก็มีพิธีนะครับ มีการนำของพรรคร่วมรัฐบาล แล้วก็สสของพรรคเพื่อไทย
รวมถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับแล้วก็ครอบครัวของนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
ไม่ว่าจะเป็นแพทย์หญิงพักพิไลทวีสินภรรยานะครับนางสาวชนันดาทวีสินลูกสาวคนที่สาม
และพลตำรวจโทผ่อนประหลัดรักษาอายุร้อยปีแล้วนะครับท่านเป็นพ่อตาของนายเศรษฐานั่งวีลแชร์มาร่วมพิธีด้วย
หลังจากเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับอ่านพระบรมราชโองการแต่งตั้งเสร็จ
นายเศรษฐาได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้และกราบถวายบังคมต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล้วก็เดินทักทายแก่นำพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาล
หลังเสร็จพิธีครับนายเศรษฐาได้แถลงในฐานะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ว่า
ต่อจากนี้จะมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่นในประชาชนและทำงานเพื่อประชาชน
ขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมสนับสนุนนะครับแล้วย้ำว่าจะทุ่มเททำงานตามมาตรฐานจริยธรรม
และ สี่ ปีต่อจากนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงนะครับจากวิกฤตที่ต้องหาทางออกอย่างเร่งด่วน
จะสร้างความเจริญเป็นความหวังให้คนรุ่นใหม่เป็นดินแดนแห่งความสุข
และจะขอทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยเพื่อสร้างความสามัคคีให้กับประชาชนให้ได้ครับ
ผมขอยืนยันว่าผมจะทุ่มเททำงานตามมาตรฐานจริยธรรม และความซื่อสัตย์สุจริต
ยึดมั่นผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ
ผมมั่นใจว่า สี่ ปีต่อจากนี้
จะเป็นสี่ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง
ผมนายเศรษฐาทวีสิน จะขอทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี ที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย
เป็นรัฐบาลที่จะทุ่มเท ทำงานหนัก รับฟังเสียงของประชาชน
นำความสามัคคีกลับคืนสู่คนในชาติ
นำพาประเทศไทยไปข้างหน้า และสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคน
จากวันนี้เป็นต้นไป ขอบคุณครับ
คุณภูมิธรรมยืนอยู่ใกล้ก็เห็นความสัมพันธ์อันดีนี่จังหวะกอดกัน
มาร่วมแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐา
นี่มาในฐานะอะไรประธานที่ปรึกษาพักพลังประชารัฐ

ว่า เอ๊ะ ใช่จะเป็นรองนายกจะเป็นรัฐมนตรีแทนพี่ชายอะ จะเป็นรอง นายกไหม

การปรากฏตัวเมื่อวานนี้ยิ่งเป็นการตอกย้ำความเป็นไปได้
เรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีในอนาคต
คือก่อนหน้านี้เอาตรงไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยเห็นพลตำรวจเอกพัชรวาสออกงานการเมืองเลย

จะร่วมงานทางการเมืองเป็นครั้งแรก

จะได้ยินชื่อบ่อยขึ้นแน่นอนนะคะ
อะถามพลเอกประยุทธ์หน่อยละกัน

พลเอกประยุทธ์เมื่อวานนี้ประชุมคอรมอเป็นนัดสุดท้ายครับ
แล้วก็นักข่าวก็ถามแหละ
นักข่าวถามว่าเอ๊ะท่านคะพอได้นายกคนใหม่แล้ว
ลองฟังไหมตอบว่ายังไงคะ
ฝนไม่ตก อากาศก็ดีนะวันนี้ฝนไม่ตก
ก็ผมในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ

กับคุณเศรษฐา ที่ได้ผ่านการพิจารณานะครับ
ในกระบวนการรัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็
ก็คงแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ขอให้ประสบความสำเร็จในการบริหารราชการแผ่นดินในโอกาสต่อไปนะครับ
นี่แหละค่ะ อ๋อได้ยินถอนหายใจยาวเลยนะ สองครั้งอะ ใช่ คือ
คือเอาเอาเอาทีเอาถอนหายใจครั้งแรกก่อนดอมครับ
ถอนหายใจครั้งแรกถอนก่อนที่จะให้สัมภาษณ์เรื่องวาระครม.
ส่วนที่แบบถอนหายใจอีกเฮือกนึงเนี่ยเป็นการถอนหายใจ
ที่แบบหลายคนก็ตีความนะว่าเอ๊ะยังไงนะ
ก่อนที่นายกจะแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
ช่วงหนึ่งนักข่าวก็เลยถามไหมท่านคะท่านนายกคะอยากจะฝากงานอะไรหรือเปล่าคะ
นายกบอกว่าไม่ต้องฝากเพราะว่างานทั้งหมดอยู่ในคอรมอลอยู่แล้ว
ทั้งที่ทำอยู่ทั้งที่จะทำใหม่แล้วก็ที่ต้องทำต่อ
ก็สุดแล้วแต่รัฐบาลใหม่จะจัดการ
แล้วคำถามที่เป็นคำถามสุดท้ายเนี่ย
เพราะพอนักข่าวถามเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีการโหวต ของการโหวตของสวในสภา
เมื่อวันโหวตนายกที่ผ่านมาค่ะนายกก็เดินขึ้นตึกไปเลยนะ
ไม่ตอบคำถามอะไรบอกแค่ว่าเรื่องนี้ผมไม่ตอบเรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวข้อง
อันนี้ก็เป็นท่าทีท่าทางของนายกเมื่อวานนี้นะคะ
ก็ต้องถามท่านนายกต่อเออแหม่ลืมบอกไปท่านนายกมีสองคนอยู่